พาคุณผู้ชมไปกาญจนบุรีไปขอพรขอโชคขอลาบกับพระสังถอดรูปเงาะค่ะ
ยังไม่เคยจะเล่าเหมือนกันเนาะเป็นเรื่องแปลกใหม่และน่าสนใจ
ถ้าเรื่องของเงาะส่วนใหญ่ผมนึกถึงแต่กระป๋องอย่างเดียวเลยนะ
ดิฉันนึกถึงง้อโรงเรียน
มาสายกินกันแล้วแต่ถ้าเกิดสายมูต้องมาที่วัดลาดขามนะคะ
อยู่หมู่หนึ่งตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่สมัยอายุทยาตอนต้นค่ะ
และนี่พระครูประหลัดเพลินซึ่งท่านเป็นอาเจ้าอาวาสเนี่ย
ก็ทำพิธีพรมน้ำมนต์เสริมสิริมงคลให้กับชาวบ้าน

ทำพิธีกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บชาวบ้านก็จะมานั่งกราบไหว้
ขอโชคขอลาบกันต่อ แล้วขอกับใคร ครับ
นี่ไงคะคุณ พระสังถอดรูปเงาะ อะไร เพิ่งเคยได้ยิน
นั่งอยู่บนหอยสังนี่ คือภายนอกเป็นเงาะป่า แล้วด้านใน
เป็นพระสังนั่งพนมมือ เป็นรูปทองนะอยู่ด้านใน
ต้องเลยค่ะขนาดหน้าตักกว้างสองเมตรสูงสองเมตรครึ่งสองเมตรสามสิบเซนเลยนะ
เพิ่งจะพูดถึงจริงแล้วเพิ่งเคยเห็นว่าเป็นแบบนี้
นั่นน่ะสิแล้วเราก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีการขอโชคลาภกับพระสังถอนรูปเงาะได้ด้วย
สังเกตเลยของไหว้ก็จะเป็นมาลัยสีแดงเต็มไปหมดค่ะ
และถ้าสังเกตนะคุณผู้ชมสังเกตให้ดีสังเกตที่ฟันของเงาะค่ะ
จะเห็นว่าเงาะเนี่ยทันสมัยวัยรุ่นมาก

แต่นอกจากการขอพรกับพระสังถอดรูปเงาะแล้ว
ก็ยังมีการขอโชคจากการล้วงล้วงปิงปอง
ซึ่งสิ่งที่เราพูดมาเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนทำอยู่แล้ว
แต่มันจะต่างกันตรงที่ บรรยากาศสถานที่อุปกรณ์ถูกไหม ตรงที่
บางที่เป็นปองบางที่เป็นไข่ก็ว่ากันไป
ก็แล้วแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าได้เอาข้อมูลเด็ดมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้ว
ถ้าพลาดเมื่อวานนี้ไม่เป็นไร
เริ่มต้นงวดหน้าใหม่ก็น่าจะยังทันอยู่